นี่เป็นคุณสมบัติของการสมัครสส
แล้วก็ร้อยหนึ่งนี่เป็นเรื่องของการพ้น

ส่วนการเป็นรัฐมนตรีเนี่ยมันอยู่ในมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ
ซึ่งพอดูแล้วเนี่ยมันมัน มันก็มันก็ไม่ได้กระทบกับหนึ่งร้อยหก
ส่วนความควรไม่ควรมันก็มีปัญหาเกิดได้กับทุกคนน่ะ
คนนั้นควรคุณอุตตมะจะควรไม่ควรมันก็แบบเดียวกัน
ก็อยู่ที่นายก ครับ
ในชั้นเจ้าหน้าที่ที่เขาตรวจเขาก็ไปตรวจตรงนั้นไม่ได้
แต่ว่าถ้ามีปัญหาอะไรก็จะทำเป็นข้อสังเกตอย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่า
เขาจะทำเป็นสองช่องช่องหนึ่งคือตามกฎหมาย
อีกช่องหนึ่งก็คือว่าที่เป็นปัญหาในสังคมอยู่

คดีคาอยู่ที่ปปชแต่ยังไม่ได้ถูกชี้มูลตรงนี้คุณสมบัติมันก็ไม่ขัด
แต่ว่าให้รู้นะว่ามีคดีคาอยู่ที่ปปชเรื่องนั้นนะ
เรื่องนี้รัฐมนตรีคนไหนที่มีคดีคาเขาทำส่งไปหมดเลย
เพื่อว่าวันหนึ่งเกิดตัดสินออกมาว่า ชี้มูลแล้วก็นายกก็จะได้รู้ล่วงหน้า
จะได้เตรียมรับสถานการณ์ ถ้าถ้าไปตั้งเขา ซึ่ง รัฐมนตรีทั้งสามสิบ ห้าคนนี้ท่านนายก ทราบดีใช่ไหมคะในการว่ามีใครเป็นคุณสมบัติยังไงบ้าง แสดงว่าถ้าเกิดแบบมีอะไรเกิดขึ้นนายกก็ต้องรับผิดชอบใช่ไหม ที่อาจารย์บอกว่าหนึ่ง พ้นนี่ คือหมายถึงว่า พ้นจากใช่ครับ ไม่รู้ไม่รู้ว่าต้องรับผิดชอบหรือเปล่าแต่ว่าได้รับทราบแล้ว อาจารย์ครับ แล้วอ่าหลังจากวันถวายการถวายสัตย์แล้วเนี่ยครับครมจะมีการประชุมทันทีเลยไหมครับ ไม่ทราบตรงนี้อยู่ที่เราไม่รู้ว่าถวายสัตย์กี่โมงกี่ยาม
ยังไม่ได้กำหนดเรายังไม่ได้ทำหนังสือขึ้นไปเลย
ไม่มียังยังแบ่งไม่ได้
การแบ่งมันจะไปเกิดภายหลังจากบริหารแถลงนโยบายแล้ว
เขาจะพูดเรื่องนโยบายเรื่องเดียวเท่านั้น
เราเรียกว่าเป็นการประชุมเพื่อเตรียมการแถลงนโยบาย
ซึ่งมีกับทุกรัฐบาลก็ต้องทำทุกรัฐบาล โอเคครับอาจารย์ขอบคุณ ครับ แนวโน้มน่า จะเป็นวันที่สิบหกไหมคะอาจารย์ แล้วแต่แล้วแต่ทางท่านประธานลงมาใช่ไหมคะ ไม่ทราบ ไม่ใช่ ก็ มาถึงในหลวงใช่ไหม ค่ะ แต่จะทำหนังสือไปวันที่ทำไปยังคะอาจารย์ โอเคค่ะ เข้าใจว่าทำแล้วล่ะ ขอบคุณครับ